สยองพบศพปริศนายัดตู้คอนเทนเนอร์

ใช่ นี่แหละคุณผู้ชม
มันแปลกตรงนี้แหละ นะครับ ใช่
แปลกตรงที่ศพมันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เปล่า
แล้วรอนแรมรอนแรมตั้งแต่สิบเอ็ดกันยายน

ไปหลายที่มากคุณผู้ชมครับไปหลายจุดมาก
แต่มาเปิดเจอที่ประเทศไทยพังงะกันทั้งหมด

โดยกองบังคับการตำรวจรถไฟ

คุณผู้ชมอยู่ในคลังสินค้าแห่งหนึ่ง

ในตู้คอนเทนเนอร์พบศพผู้เสียชีวิตสองศพครับ

เอกสารในตัวอะไรมีพิสูจน์ได้ไหม
เลยนะครับศพของผู้ชายในนอนตะแค
งอยู่ข้างในนะถอดเสื้อแล้วก็
มีเสื้อยืดสีดำถอดอยู่ข้าง

สวมแหวนที่นิ้วนางมือขวานะคุณผู้ชม
กระเป๋ากางเกงในลักษณะเหมือนถูกล้วงถูกล้วงมันปลิ้นออกมาทั้งสองข้าง
ไอ้ลิ้นกระเป๋ามันออกมา ใช่ใช่นะครับ
แล้วเจอรองเท้าแตะสองคู่ คู่หนึ่งเป็นแบบหูหนีบสีเทา ค่ะ
คิดว่าเป็นของผู้ชายส่วนอีกคู่เป็นแบบสวมสีชมพูนะครับ
สีขาวคาดว่าจะเป็นของผู้หญิงใกล้กันพบเสื้อยืดสีดำ
มีลายภาษาต่างประเทศเขียนเนี่ยข้อความมันเนี่ย
พอเราไปตรวจสอบแล้วมันเป็นภาษาต่างประเทศที่ปรากฏบนเสื้อ
นี่แหละเป็นชื่อสมาคมที่ก่อตั้งขึ้นในฟิลิปปินส์
ก่อตั้งตั้งแต่โอ้โหสองพันห้าร้อยสิบหกผมยังไม่เกิดอะนะ
นะเป็นสมาคมและเป็นสมาคมบริการด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะครับ
นี่แหละจากการสอบถามนาย อันวุฒิอันวุฒิโพอำภัย
ท่านเป็นรองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์มูลนิธิร่วมกับตันยู
ที่ท่านไปร่วมนะครับเก็บศพเนี่ยนะท่านก็เล่าบอกว่า
นะครับหลังได้รับแจ้งว่าเจอศพก็มาตรวจสอบ
พบว่าตู้คอนเทนเนอร์ดังกล่าวความยาวยี่สิบฟุตนะครับ
กว้างแปดฟุตสูงแปดจุดหกฟุตมีความหนาสองชั้นนะ
แต่ถ้ามีสินค้าเนี่ยจะล็อกกุญแจแล้วก็ซีนเพิ่ม
หากเคาะขอความช่วยเหลือด้วยมือเปล่าเออเออเออถ้าเขาเคาะป้องป้องป้องป้องป้อง
ต้องได้ยินป่ะ นี่ยากที่คนข้างนอกจะได้ยินมันหนาไง
ยกเว้นยกเว้นจะใช้ท่อนเหล็กเคาะ อ่ามันก็จะมีความความแข็งและความกังวานกว่านะครับ อ๋อ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยมีแต่รอยสักบนตัวผู้ชายแหละนะ
แล้วรอยสักนี้ก็ไม่ไม่เคยเห็นนะครับคือคือพี่ก็เห็นศพมาเยอะไง
ศพมาเยอะไอ้รอยสักแบบนี้เขาบอกเขาไม่เคยเห็นนะ
นี่แหละเป็นตำหนิรูปภัณฑ์เดียวเลยที่ที่เห็น
ส่วนผลการชนสูตรเบื้องต้นคาดว่าทั้งสองศพเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์นะครับคุณผู้ชมครับ
ศพเน่ามากนะครับไม่มีบาดแผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ไม่มี ไม่มีกระดูกหักที่เห็นจากกายภาพเบื้องต้นนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจละเอียด
ตอนนี้ทั้งกองพิสูจน์หลักคือรูปพรรณเนี่ยมีเพียงแค่ รอยสักของผู้ชายเท่านั้นนะครับ
รอยสักที่ท้องแขนทั้งสองข้าง แล้วก็หัวไหล่ด้านหน้าหน้าอกหัวไหล่แล้วก็รวมไปถึงแผ่นหลัง
ซึ่งรอยสักเนี้ยผมได้ดูแล้วด้วยก็ เจ้าหน้าที่ก็พูดเบื้องต้นพร้อมกันว่าไม่มี

ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สรุปนะครับแต่สันนิษฐานใน
เบื้องต้นว่าน่าจะเดินทางมาจาก ต้นทางของตู้
คุณผู้ชมคิดว่าไงว่าที่พันธบตรี ณรงฤทธิ์ทองทวีสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟมักกะสันนะครับ
ท่านก็เปิดเผยภายหลังการประชุมติดตามติดตามความคืบหน้าของคดีบอกว่า
จากการสอบสวนสืบสวนในเบื้องต้นได้ข้อมูลแบบนี้
พอไปตรวจสอบเส้นทางเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยครับมันรอนแรงมาจากไหน

อยู่ในเมืองจีนสามมณฑลตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กันยายนนู่นน่ะ

ตามเลขเลยใช่ไหม ตามเลขสิตามเลขสิหนึ่ง สอง สามไปนะแล้วก็ไปฮ่องกงวันที่สิบเก้ากันยายน
จากนั้น ยี่สิบ กันยายนก็ไปไต้หวันนะครับ แล้วก็เคลื่อนมาถึงมะนิลาฟิลิปปินส์ นะครับ ยี่สิบสี่ กันยายน อืม อ่า
แล้วก็มาถึงท่าเรือแหลมฉบังวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน อ่านะฮะจากนั้นก็ออกจากท่าเรือแหลมฉบังตีสองมาถึงลาดกระบัง ตีห้า แปดแล้วนะ อ่าคลัง
นะครับสองตุลาสอง ตุลาคมกระทั่งพนักงานเนี่ยเขาจะไปเข้าทำความสะอาดก็โอ้โหผงะเลยศพอืม
ถ้าบอกว่า ถ้าจะมาจากฟิลิปปินส์ก็แสดง สันนิษฐานได้ว่า ทั้งสองคนนี้ เข้าไปอยู่ในตู้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
ก็ก่อนถึงมะนิลาเหรอ อ่าก็ที่ฟิลิปปินส์นั่นแหละ เอออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเชื่อว่าดูจากเสื้อเสื้อ
วันนี้วันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเรียกสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่บริษัทเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะโอนย้ายคดีไปให้สำนักงานอขออภัยโอนย้ายคดีไปให้สน.ลาดกระบังรับผิดชอบต่อ
เนื่องจากทำไมตำรวจรถไฟไปเจอไหมเหรอ
คือเนื่องจาก สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับคุณผู้ชมครับสถานีตำรวจรถไฟมักกะสัน
ยุบหน่วยงานไปอยู่ใต้กองประชาการ

มันเป็นแบบนี้ฮะดูสภาพดิ
แล้วผ่านมาหลายเมืองด้วยไง ทั้งจีนทั้งไต้หวันฟิลิปปินส์ ใช่ไง ครับ